คุณผู้ชมค่ะเมื่อวานนี้นะคะเป็นพิธีสวดพระอภิษฐรรมศพของคุณตะนิรติศัย
หรือว่าตะกันตนาผู้กำกับชื่อดังนะคะ
ที่สาราสิบวัดมกุฎกษัตยารามราชวรวิหาร
ซึ่งก็มีอาตู่นบพลค่ะรวมไปถึงบุคคลทั้งในและนอกวงการมาร่วมไว้อาลัย
และร่วมส่งดวงวิญญาณผู้ล่วงลับไปสู่สุขติเป็นครั้งสุดท้าย
ซึ่งเราก็มีโอกาสได้สัมภาษณ์รุ่นน้องของคุณตะ
อย่างพี่โก้นรเบศและพี่อ๋องกระสาบ
ที่เคยร่วมงานกับพี่ตะตั้งแต่สามสิบปีก่อนนะคะ
บอกว่าท่านเนี่ยเป็นรุ่นพี่ที่มีแต่ให้จริง

ทั้งคู่เนี่ยเคยร่วมเล่นภาพยนตร์อิงประวัติศาสตร์เรื่อง
คนไทยทิ้งแผ่นดินเข้าฉายในปี สองพันห้าร้อย
นอกจากจะเป็นนักแสดงแล้วนะคะทั้งคู่เนี่ยก็ยังได้เป็นทีมงาน

เพราะว่าพี่ตะเนี่ยเขาเลือกคนทำงานจากคนใกล้ตัวจริง
ซึ่งอาจจะเป็นโอกาสที่ทั้งคู่ไม่สามารถหาได้
จากผู้กำกับท่านอื่นค่ะ
จากดินสู่ดาว จากดาวสู่ดิน
แกลงมาช่วยน้องดูแลน้องทุกอย่าง
ทุกระเบียบนิ้วครับแกเป็นคนน่ารัก
กลายเป็นคน เห็นใจน้องๆทุกคนทีมงานทุกคน

เราก็จะจำในเรื่องของรูปแบบของการ สอน
ที่แกกำกับมาอะไรมาเนี่ยจะเอามาใช้
ตามคำที่แกบอกนะสโลแกนไงฟ้าสั่งญาติสอน

ใช่แล้วค่ะพี่ตะเนี่ยเรื่องการให้โอกาสรุ่นน้อง

เป็นสิ่งที่พี่บีธีรพงศ์แล้วก็พี่ฮันนี่พัดศร
จำติดมาในใจจนถึงทุกวันนี้นะคุณผู้ชม
พี่บีบอกว่าถ้าได้ร่วมงานกับพี่ตะเมื่อไหร่
คือจะเป็นบทที่พิเศษหรือมีอะไรที่น่าเล่นอยู่เสมอเลย
ส่วนพี่ฮันนี่เองนะคะก็ผูกพันกับบ้านกัญจารึกเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว
ผลงานที่ได้เล่นกับพี่ตะก็คือปอบผีฟ้า
ที่พี่ฮันนี่รับบทเป็นปอบผีเจ้าไง
และพี่บีเองก็รับหน้าที่หลายบทบาทเลยคุณผู้ชม
เดี๋ยวจะให้เล่นด้วยก็เลยได้เล่นด้วยทั้งสามอย่าง
ได้ทำหลายอย่างเราก็เลยได้ดีไซน์เสื้อผ้าหน้าผม
ตัวเองทำหมดเลยนะแล้วก็แม้กระทั่งเมคอัพต่าง

ชีวิตอย่างพี่ป๋อนัทธวุฒิกับพี่เอ๋พรทิพย์ก็มีผลงานที่ได้ร่วมงานกับพี่ตะด้วย
ของพี่ป๋อเนี่ยก็คือละครเรื่องดาวหลงฟ้าภูผาสีเงินหลายคนจำได้นะ
เป็นงานที่ทำให้คนรู้จักพี่ป๋อเลยนะคะ
ส่วนพี่เอ๋เนี่ยก็คือผลงานละครเรื่องแรกในชีวิตเรื่องเพชรตาแมว

ใช่ค่ะการร่วมงานกับพี่ตะเนี่ยเขาบอกว่าท่านเป็นมากกว่าผู้กำกับนะ
คือเป็นทั้งเพื่อนเป็นทั้งครูเป็นทั้งคนแนะแนวทางต่าง
ทำให้ทั้งคู่เนี่ยจดจำไว้ในใจมาจนถึงทุกวันนี้เลยล่ะค่ะ
เรื่องที่ประสบความสำเร็จแล้วในช่วงชีวิตเรานะถือว่าเป็นละครที่ดังที่สุดในชีวิตก็คือ
ดาวหลงฟ้าภูผาสีเงินนะครับตอนนั้นนะฮะ จำได้ว่าขอบคุณพี่ตาและพี่ตาก็บอกว่าดีใจด้วยนะ
ชีวิตป๋อจะเปลี่ยนแล้วล่ะ พี่ต้าพูดกับผมอย่างนี้
ซึ่งก็เป็นอย่างที่พี่ตะว่านะครับคือพี่ตะเป็นผู้กำกับที่น่ารักครับแล้วก็ ผมเชื่อว่าคนที่มาที่เนี่ย รักพี่ตะทุกคนรักจริงๆ
พี่ตาจะเหมือนพี่ชายที่แบบคอยให้กำลังใจแล้วก็ไม่เขาเรียกว่าอะไรอะ ไม่ไม่ตำหนิเรา
ถ้าเราทำไม่ได้เขาจะบอกไม่เป็นไรทำใหม่ทำใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าตอนนั้นคือเราใหม่มากอะไรอย่างเงี้ยกับวงการนี้ค่ะ